มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่พาดหัวเอาไว้

แล้วเขาชอบไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก
ตั้งแต่ปีห้าสองคือสิบปีแล้วค่ะ

แล้วทุกครั้งที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็กชาย

ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจไปรวบตัว

เหยื่อตามสวนสาธารณะ
หวานเงินให้เด็กล่อเด็ก

เอาเงินไป ร้อยถึง เก้าร้อยบาท เติมเกม

แล้วคุณดูสิชาร์จของตำรวจ
ไล่เลียงให้หมดเลยนะว่าจุดไหน
สถานที่ไหนที่ไปล่อลวงเด็กบ้าง
นี่ค่ะสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ

ร่วมกันไปจับกลุ่มตัวนายปะกิจ

ข้อหาก็คือเผยแพร่สื่อลามกอนาจารย์

ตำรวจเขาไปได้ข้อมูลร้องเรียน

มีคนใช้ไลน์ชื่อไลน์ว่าปะกิจ

ทีนี้ตำรวจเขาก็เสาะสืบตามหาข่าว

คือนายปกิจสุนทรวราภาส
แล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับเด็ก

แถวอพาร์ทเมนต์ประชาชื่นนะคะ
ก็เลยมีการขอหมายค้นไปค้นห้องพัก

ไปเจอของกลางเป็นคอมพิวเตอร์มีฮาร์ดดิสต์เพียบเลยค่ะ

ร่วมรักกับเด็กชายหลายคนเลยค่ะ

รวมถึงยึดของกลางมาสอบสวนเพิ่มเติม
เขาก็รับสารภาพบอกว่าผมเนี่ย
มีเพศสัมพันธ์กับเด็กผู้ชายมาตั้งแต่ผมอายุ ยี่สิบสาม ปี
ตอนนี้เขา สี่สิบหก นะ คือทำแบบนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วอะค่ะ ทุกครั้งเนี่ยจะเลือกเด็กผู้ชาย ครับ
เด็กอายุประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี
สมมุติพอไปเจอเด็กชายคนไหนเนี่ยที่ดูถูกใจก็จะพยายามหลอกล่อค่ะ
ไปตามสถานที่ต่างอย่างเช่นพาไปสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงอย่างนี้
หอนาฬิกาห้วยขวางสวนรถไฟสวนจตุจักรเนี่ยค่ะ
แล้วก็พาเหยื่อไปล่วงละเมิดในห้องน้ำสาธารณะที่ที่ไปที่นั้น
และวิธีการของเขาคือใช้วิธีการหลอกล่อ
และเมื่อร่วมเพศกับเด็กแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะแลกกับการเติมเงินในโทรศัพท์มือถือให้
ครั้งหนึ่งก็ร้อยหนึ่งบ้างไปจนถึงเก้าร้อยบาท
แล้วทำแบบนี้มาแล้วกับเด็กเจ็ดสิบกว่าคน
คุณคิดดูที่ผ่านมาไม่สวมถุงยางอนามัยเลย

ไปตรวจสอบในมือถือของนายปะกิจด้วยเนี่ยคุณผู้ชม
เขาบอกว่าพบทั้งสื่อลามกมีภาพนิ่งมีคลิปวิดีโอ
เพื่อที่จะเอาไปเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ทั้งหมด สองพันแปดร้อยสิบหก ไฟล์ค่ะ

มีสมาชิกรวมกันกว่าห้าร้อยคนเลยนะคะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาครอบครองเผยแพร่สื่อลามกอนาจารย์
เพื่อประโยชน์ของตนเองและผู้อื่น
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินแสนบาท

แต่ถ้าหากตรวจสอบแล้วเป็นสื่อลามกอนาจารย์เด็ก

คือโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท

ทีนี้ก็มีการไปตรวจสอบประวัติของนายปะกิจนะคะ
พบว่าถูกดำเนินคดีในข้อหาข่มขืน
กระทำชำราวเด็กชายอายุสิบหกปี
โทษจำคุกเก้าปีแต่ว่ารับโทษไปแล้วห้าปี
พักโทษสี่ปีถูกควบคุมความประพฤติอยู่นะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยค่ะ